ตลอดตลาด
ตลอดตลาดเช้าวันจันทร์แบบนี้ต้องไปเช็คราคาในตลาดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เริ่มกันที่อาหารทะเลกันดีกว่าจ้า
ปลากระพงขาวนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
กุ้งแชร์บ๊วยค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมเช่นกัน
หึกกล้วยนะคะสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแครงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
มากันที่ราคาเนื้อสัตว์นะคะหมูสามชั้นค่ะ
บาทต่อกิโลกรัมอกไก่นะคะแปดสิบสามบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อสันในสันนอก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่เป็ดเบอร์ศูนย์ สี่บาทแปดสตางค์ต่อฟองนะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเช็คราคาสินค้ากันต่อว่าราคาจะปรับเปลี่ยนยังไงหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชม